มันจนมันเครียดมันกินเหล้า

ล่าสุดค่ะมาเล่นหนังอีสานซอมบี้
เห็นพี่สายเชียร์ค่ะมาลุคเซอร์แบบนี้
ใครจะไปรู้ว่าพี่แกรวยเป็นล้านล้านนะจ๊ะ

พ่อธุรกิจที่ดินนะคนนี้ค่ะ

หาดทรายขาวไงทะเลนครปฐมไงคุณผู้ชม

ให้เขาแบบว่าถมที่แล้วก็ทำเป็นทะเล
เดี๋ยวฉันให้ดูน้ำให้ดูคนให้ดูท้องฟ้าเธอดูเป็ดลอยน้ำ
น่าเที่ยวนะเชอรี่ใกล้กรุงเทพเองเนี่ย
นิดนึงพี่สายเชียร์เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ข่าวที่ออกมาพี่มันก็เวอร์ไป

แต่ถ้านับทรัพย์สินมันก็ใช่อยู่

ส่วนธุรกิจที่ดินเนี่ยทำมาแล้ว ห้าถึงหก ปีค่ะ
วบคู่กับธุรกิจใหม่ตะไคร้ไล่ยุง
สร้างโรงงานใหญ่โตไปเลยนะคะทำธุรกิจจริงจังนี่นิดนึงละกัน

แอลแม็กซ์สเปรย์นี่นะคะ
พี่สายเชียร์เนี่ยยังรับงานแสดงอยู่
นักแสดงฮอลลีวูดคนหนึ่งถูกต้องคุณผู้ชม
ชอบกินชอบนอนในกองถ่าย
อย่างตอนนี้ค่ะก็มีละครได้ดิบค่ะ
แล้วก็หนังอีสานต้มแซ่บของพี่เบิ้ลปฐุมราชด้วย

ฝากติดตามเพจตัวจริงของพี่สายเชียร์ด้วย

ภาคสองไม่ใช่ภาคหนึ่งนะเออนะคะ

ไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่สาย เชียร์กันค่ะ เออภาคสองไม่ใช่ภาคหนึ่งนะอย่าตามผิดนะ ภาค สองต้องภาคสองจริงๆอะ ส่วนมากบ่ย้านเดะล่ะคนบ้านเฮาก็
บ่อย่างเดี๋ยวเขาตลก พอดูโฆษณา ตลกไป
ไปแล้วก็ตลกไม่รวยหรอกอันนั้นมันเขาเล่ากันสี่ห้าร้อยล้านแต่ว่ามันมีทรัพย์

ไม่ได้เป็นเงินครับถ้าเกิดว่ามูลค่า
โอเคก็ได้สี่ห้าร้อยล้าน เป็น

คืองานอีกอย่างหนึ่งนอกจากการแสดงครับ

ธุรกิจใหม่ที่กำลังทำก็คือ

ที่ทำตะไคร้หอมไล่ยุง